ไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ ห้า บาทต่อฟองเหมือนเดิมนะคะ มาดูราคาผลไม้กันบ้าง ฝรั่งกิมจู สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม แคนตาลูป สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ส่วนชมพู่ทับทิมจันทร์ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม